ไปดูการแจกรางวัลครับจัดพิธีครับของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
มอบโล่ยกย่องเชิดชูเกียรตินักกีฬาบุคลากรและก็ผู้สนับสนุนกอล์ฟอาชีพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
โดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
พร้อมด้วยดรกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมงาน
ไฮไลท์ก็คือรางวัลนักกอล์ฟดีเด่นฝ่ายชายเป็นของโปรแจ๊สครับ
อาติวิทย์เจนวัฒนานนท์ส่วนฝ่ายหญิงโปรเมครับ
เอริยาจุธานุการอดีตนักกอล์ฟหญิงมือหนึ่งของโลกปัจจุบันในรั้ง
เบอร์ห้าของโลกนะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นติดแข่งขันที่ต่างประเทศก็เป็นคุณพ่อสมบูรณ์จุธานุการ

ส่วนรางวัลนักกอล์ฟอาชีพทรงคุณค่าก็เป็นของบุญชูเรืองกิจ
ฝ่ายหญิงนะครับเป็นโปรอุ๋ยวิรดาโกมุตบุตรนะครับนักกอล์ฟหญิงไทยคนแรกที่ประสบความสำเร็จในระดับโลก
หลังจากเสร็จพิธีครับก็ได้มีการร่วมชมนะครับภาพยนตร์โปรเมอัจฉริยะต้องสร้าง
สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกอล์ฟเยาวชน
โดยเป็นเรื่องจริงที่เกิดมาจากชีวิตของโปรเมแล้วก็โปรโมครับ